หลังทุกภาคการเมืองเดินทางเข้าสมัครกับคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อย
ทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบเขต
นั่นทำให้ผู้สมัครทุกคนมีหมายเลขเป็นของตัวเอง
ที่จะนำไปเป่าประกาศให้ประชาชนทราบ
เมื่อถึงเวลาลงคะแนนจะได้กาเบอร์ได้ถูกต้อง
ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคการเมืองก็ส่งรายชื่อเป็นที่เรียบร้อย
รวมถึงพักเพื่อไทยเปิดรายชื่อที่สามว่าเป็นใครไปแล้วแบบไม่มีบิ๊กเซอร์ไพรส์
แน่นอนต้องมีคำถามตามมาว่าในสามคนนี้ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งที่แท้จริง
หลังจัดลำดับรายชื่อให้นางสาวแพทองทานอยู่ในลำดับแรก
เศรษฐาทวีสินลำดับสองและนายชัยเกษมนิติสิริอยู่ลำดับสาม
สวนทางกับงานเปิดตัวแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยที่ปริศนานี้มีคำตอบแล้ว
เมื่อหนึ่งในสามได้พูดบนเวทีถึงสิ่งที่คนต้องการรู้
นตรีคนที่สามสิบ ผมจะอุทิศเวลาทั้งหมดของผม ทำหน้าที่รับใช้ประชาชน ทำนโยบายให้เป็นจริง นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศ
คืนศักดิ์ศรี คืนความมั่งคั่ง คืนความภาคภูมิใจให้กับคนไทย
เพื่อส่งต่ออนาคตที่ดีให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนครับ
พูดเช่นนี้จะถือเป็นคำยืนยัน หรือเป็นรายการลับลวงพรางอีกไม่นานคงได้รู้กัน
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลที่อาศัยจังหวะครบรอบก้าวขึ้นสู่ปีที่สิบห้าของการก่อตั้งพรรค
เรียกขวัญกำลังใจลูกทีมให้ฮึกเหิม มั่นใจในศักยภาพว่าจะสามารถตอกเสาเข็ม
ได้สอสอเข้าสภามาเป็นกรอบเป็นกรรม
ถ้าถึงเวลานั้นยืนยันไม่มีวันที่ภูมิใจไทยจะยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ใคร
พรรคแกนหลักพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวได้เบอร์เจ็ด ประกาศเลยนะครับ
ไม่มียกตำแหน่งผู้นำให้ใคร ถ้าพรรคของเราได้มากที่สุดพรรคเราคือแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ
เมื่อการเมืองครั้งนี้นอกจากจะมีเรื่องของสูตรคณิตศาสตร์แล้ว ยังมีแท็กติกค่ายกลของรัฐธรรมนูญวางไว้อีกหนึ่งด่าน จากผลผลิตของคณะรัฐประหาร
คือสมาชิกวุฒิสภาที่จะร่วมชี้ชะตาเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ อีกครั้ง
วันเข้าคูหา สิบสี่ พฤษภาคม ประชาชนจึงต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้มากที่สุด เพื่อกำหนดอนาคตของตัวเอง ว่าต้องการเห็นประเทศไทยไปต่อในทิศทางใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน